เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ชัยภูมิหลังจากที่ผับเลิก

มาไล่ตีกันกลางถนนคุณ
ทั้งวิ่งไล่ตีทั้งขี่รถจักรยานยนต์ไล่กวดกัน

แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นกันด้วยนะฮะ

กล้องจากที่มีการบันทึกผ่านผ่านมือถือ
แล้วก็กล้องวงจรปิดแถวนั้นนะครับ

ขี่รถจักรยานยนต์ทั้งวิ่งไล่กวด
ทั้งมีมีดมีอาวุธมีไม้ยาวอะไรเนี่ยนะครับ
ปลาสิ่งของใส่กันและกันเนี่ยนะครับ
ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
บริเวณริมถนนสายชายภูมิบ้านเข้านะครับ

เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา
วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจภูทรจังหวัดชายภูมิ
ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกัน

เจ้าหน้าที่ก็ประสานตำรวจสายตรวจสพเมืองชายภูมิ
แล้วก็รถกู้ชีพหน่วยกู้ภัยสว่างคุณธรรมชัยภูมิ
ไปรับผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะครับ
ที่เกิดเหตุก็พบหญิงสาวเลือดอาบหน้าเลยนะ
อายุ สามสิบสาม ปีนะครับ
เบ้าตาปูดบวมช้ำ
เจ้าหน้าที่รีบประถมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลชัยภูมิทันทีนะครับ

ชาวบ้านก็ออกมาพูดถึงเหตุการณ์
บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นมาเที่ยวผับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นผับดังในพื้นที่เนี่ย

ก่อนที่จะออกมาไล่ทำร้ายร่างกายกันนอกผับ
กลางถนนกันแบบนี้เลยนะครับ
ยังนำรถจักรยานยนต์แต่งท่อเสียงดัง
ขับออกจากผับไปตามถนนทั่วเมืองชายภูมิเลย
คือชาวบ้านเขาก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่ได้ทราบ

บอกว่ามันไม่ได้เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ก่อนหน้านั้นนะพวกกลุ่มวัยรุ่นมาเที่ยวผับ
พอเมาได้ที่ออกจากผับก็แว้นกันเสียงดัง
และคราวนี้ก็เป็นเหตุไล่ตีกัน
จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
และชาวบ้านออกมาแฉเรื่องของผับดังแห่งนี้อีก
บอกว่าจริงผับเคยถูกสั่งปิดมาแล้วนะ
แล้วก็มีบทลงโทษคือต้องปิดถึงห้าปีเลย

ทั้งที่ยังไม่ครบกำหนดให้เปิดด้วยซ้ำ

ชาวบ้านก็ร้องเรียนเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะ

มีนักท่องเที่ยวมีวัยรุ่นมาเที่ยว
เกิดการตีกันแล้วก็เป็นเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมานี้อีกนะครับ
ล่าสุดทางด้านของพันธ์ตำรวจเอกวัฒนาชัยจันทรทุม

ก็บอกว่าจะได้เชิญตัวผู้เสียหาย
ก็คือผู้หญิงที่บาดเจ็บเลือดอาบหน้า
ตาปูดบวมมาสอบสวนเพิ่มเติม
แล้วก็จะสอบปากคำพยานผู้เห็นเหตุการณ์

แล้วก็จะตรวจสอบเรื่องของการเปิดกิจการร้านอาหารหรือผับ
เพื่อเตรียมแจ้งข้อหากับเจ้าของสถานบันเทิง

เกี่ยวกับข้อหาผิดพรกรสุรา
แล้วก็เปิดร้านอาหารในที่ห้ามเปิดในระยะเวลา ห้า ปี
ก็ต้องเป็นโทษหนักต่อไปด้วยนะครับ
โดนโทษห้าปีห้ามเปิด
พอปิดไปได้สองปีกลับมาเปิดอีกแบบนี้